มากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
วันศุกร์แบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะ

วันศุกร์เนี่ยคุณผู้ชมมีกิจกรรมทำอะไรกันหรือเปล่า
เพราะเดี๋ยวก็หยุดเสาร์และอาทิตย์แล้ว
หลายคนอาจจะวางแผนไปท่องเที่ยว
หรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ

แต่ว่าบางคนบอกโหวันศุกร์แล้วอะ

ทำงานมาทั้งสัปดาห์ ใช่ไหมก็มาเติมพลังงาน
ด้วยการดูรายการคู่กัดสะบัดข่าวแบบนี้แน่นอนฮะ
เรามีข่าวสารให้ได้ติดตามกันด้วย
แล้วนอกเหนือจากนี้ก็ส่งข้อความไลน์มาทักทายกันได้เหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะส่วนใครคิดถึงคุณจูด้งแล้วก็ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวได้เจอแน่วันนี้เขานำเรื่องดีมาฝากเราในช่วงของสบัดทั่วไทยด้วยค่ะ
ส่วนช่วงนี้อย่ารอช้าไปดูกันเลยวันนี้มีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เกิดเรื่องหัวร้อนกลางถนนอีกแล้ว
ชายสองคนไล่ตีกันไม่สนใจใคร
แล้วเหตุมันเกิดจากอะไรต้องติดตาม
ยังไม่หมดวัยรุ่นชักปืนปากกายิงใส่คู่อริกลางซอยในหมู่บ้าน
พ่อค้าขาหมูทนไม่ไหวด่ากลับ
แล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไรต้องติดตาม ยังจำได้
เมื่อวานเพิ่งเล่าไปเรื่องของน้องพริกไทยที่มีอาการประหลาดเหมือนถูกผีเข้าล่าสุดหมอปลามาช่วยแล้วเรื่องราวจะเป็น
อย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่กัดสะบัดข่าว มามารวมกันมันกว่าคุณผู้ชมอยู่กันสองคนก็จะมันประมาณหนึ่ง

แต่ถ้ามีคุณผู้ชมคุยด้วยจะมันกว่าเดิม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นติดตามรายการของเราแบบยาวเลยเนาะ
เอามาในเบรกนี้ก็ว่ากันถึงเรื่องของความเชื่อกันหน่อย คือไปเจอคลิปหนึ่งฮะ ดี
มันเหมือนเป็นพิธีในการไหว้ครูฤษี
แล้วก็มีเรื่องของการอาบน้ำว่านร้อยแปดอันศักดิ์สิทธิ์แล้วมีคนของขึ้นด้วย
เหตุการณ์เป็นอย่างไรไปติดตามกันหน่อยฮะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอเอาเสียงร้องดังโวยวาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อาสมฤษีแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

กำลังอยู่ภายในบ่อน้ำว่านร้อยแปดอันศักดิ์สิทธิ์

ในช่วงทำพิธีทั้งสามคนอาการเหมือนของขึ้น
ส่งเสียงร้องโวยวายไอ้ว่า
น่าจะเป็นฮานุมาน
บางคนฮือฮาฮือฮา

ก็มีหลายอาการว่ากันไปนะ
ทีมข่าวเราเห็นแบบนี้เลยลงพื้นที่ไปยังอาสมฤษีแห่งนี้ค่ะ
นั่นคือตำหนักพ่อแก่โยคีวาดาบท
ด้านในตำหนักนี่นะมีรูปปั้นพ่อปู่ฤษีจำนวนมาก
แล้วเขาก็มีกฎเกณฑ์บอกเลยว่าถ้าใครจะมาที่นี่นะห้ามนำสิ่งเสพติดมาต้องเคารพสถานที่ด้วย

นี่ค่ะไม่เชื่ออย่าเข้ามาไม่ศรัทธาอย่าลบลู่ อันนี้บอกไว้เลยนะ เออ
เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปเราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้
มีพ่อปู่ฤษีจำนวนมากวางอยู่แท่นบูชานะคะ
และนักข่าวเราได้ไปพบกับนายเผชิญทูลฉลาดซึ่งเป็นร่างทรงพ่อแก่โยคีวาดาบท
เป็นคนทำพิธีนี่แหละท่านบอกว่าคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมานั้นนะคะ
คือพิธีการอาบน้ำว่านร้อยแปดก็คือว่านร้อยแปดชนิดเอามาต้มรวมกัน

ทำขึ้นมาเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีและเป็นการเปิดโชคลาภค่ะ

จะจัดขึ้นช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองของเดือนมีนาคมทุกปี
นั่นมันก็หมายความว่านี่น่าจะเป็นคลิปเก่า
คนเขาศรัทธาเขาก็เลยนำมาโพสต์เพื่อเรียกแรงศรัทธาอีกครั้งนึง
อะนายเผชิญนะฮะร่างทรงพ่อแก่โยคีวาดาบทบอกอีกว่า
เรื่องความเชื่อมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็ฝากไปยังผู้ที่ไม่เชื่อไม่ต้องมา

แล้วเขายังบอกว่าด้านในน่ะก็มีเครื่องรางของขลังอีกนะ
อย่างเช่นชาหมากตะกรุดน้ำมันแล้วก็อะไรอะ
แผ่นทองเมตตา นี่ไงปั้นเป็นก้อนกลมเนี่ยค่ะชานหมากใช่ไหม เออ
แผ่นทองก็เป็นแผ่นทอง ไอ้ที่น้ำมันที่ผมเล่าไปนะ
เขาเรียกว่าน้ำมันรักซ้อน มันก็คงจะมียังไงล่ะ
มี พุทธคุณอะไรที่มันแตกต่างกันออกไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมมีเรื่องของค่ะอืมนี่
แล้วเอามาให้ดูกันก็ไม่ได้มาลบหลู่กันนะเอามาให้ดูกันเพราะมันเป็นเรื่องที่แปลกดี

แล้วยิ่งเมื่อก่อนเนี่ยนักรบนะคนที่เขาจะไปทำศึกสงคราม
เขาจะต้องมีการอาบน้ำว่านก่อน

ว่ามันทำให้คงกระพันชาตรีค่ะคุณชนะคุณลองไปอาบดูบ้างสิ

คุณจะได้คงกระพันไง
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
กลับมาในเบรกนี้ติดตามข่าวสารที่หลายคนให้ความสนใจดีกว่า

เลื่อนไปดูเนี่ยในทวิตเตอร์แล้วไปเจอกับทวิตเตอร์ของไทยรัฐนิวส์นะครับ
ด่วนไทยพบฝีดาดลิง

ซึ่งตอนนี้อันตรฐานหายไปไหนแล้ว

หนีจากโรงพยาบาลไปเฉยเลยไปติดตามเรื่องนี้หน่อยครับ

หนีทำไมทำไมไม่รักษาตัวที่โรงพยาบาล
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
กรณีที่มีชายชาวต่างชาติก็คือไนเจรียเนี่ยติดเชื้อโรคฝีดาดลิง
แล้วพำนักอาศัยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต เจอรายแรกในเมืองไทย
เขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
ว่ามีการพบผู้ป่วยที่สงสัยว่าจะติดเชื้อโรคฝีดาดลิง
ก็เลยส่งทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรค
กองระบาดวิทยาและสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบเอ็ดนครศรีธรรมราช
ลงพื้นที่สอบสวนโรคร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็พบว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นเพศชายสัญชาติไนจีเรียอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
มีประวัติเดินทางมาจากไนเจรียค่ะ
โดยมีอาการป่วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ
อาการของเขาก็คือมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกด้วย
แล้วมีผื่นแดงตุ่มนูนแดงตุ่มหนองค่ะ
เริ่มจากอวัยวะเพศแล้วก็ลามไปใบหน้าลำตัวและแขน
หน่วยงานเขาก็เก็บตัวอย่างเชื้อก่อโรคไปส่งตรวจนะ
ซึ่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
และได้รับการยืนยันว่าติดจริง
จากห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในช่วงบ่ายของวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
จากนั้นทีมสอบสวนควบคุมโรคก็รวบรวมข้อมูลการสอบสวนโรค
เป็นประกาศออกมาภายใต้คำแถลงของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ก็เรียกว่าประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนี่แหละค่ะ
แล้วอย่างนี้ทำยังไงล่ะโอ้โหอยู่หนีออกมาจากโรงพยาบาล ค่ะ

ก็ได้มอบหมายให้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้ดำเนินการติดตามเลย
แล้วประเมินความเสี่ยงของการแพร่เชื้อในพื้นที่นะ
ก็จะมีการติดตามผู้ที่มีความเสี่ยงติดโรคทั้งหมด สิบเก้า ราย
ก็คือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายนี้นั่นแหละมาตรวจสอบหาโรค

ยังไม่พบผู้ใดที่ได้รับเชื้อหรือว่าติดโรคดังกล่าว
เขาเนี่ยไปตรวจที่สถานบันเทิงนะคะ๑๔๒คนสถานบันเทิงที่หนุ่มคนนี้ไปเที่ยวแหละ
มีหกคนที่มีอาการเจ็บคอ ผลตรวจออกมาสี่รายเนี่ยไม่พบเชื้อนะคะ นี่ ครับ
แต่ก็ให้เฝ้าระวังตนเองยี่สิบเอ็ดวันส่วนอีกสองรายเนี่ยรอตรวจอยู่เหมือนกัน
นอกจากนี้ยังไปค้นผู้ที่ใกล้ชิดในโรงแรมแล้วก็คนที่ใกล้ชิดในคอนโดด้วยนะคะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อความปลอดภัยอะเนาะ แล้วนอกจากนี้ครับนายแพทย์โอภาสยังบอกอีกว่า ใช่ค่ะ
ขอขออย่าเพิ่งตื่นตระหนก ก็ขอให้มั่นใจแล้วว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมในการรับมือโรคฝีดาษลิง
มาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มงวดและหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการสงสัยโรคฝีดาษลิง
แต่เรื่องนี้พอมันเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยโอ้โหล่าสุดนะฮะคุณอนุทินก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เลยนะ
เนี่ยฮะคุณอนุทินชาญวิรากูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยเลยว่าต้องหาตัวให้เจอ แล้วที่สำคัญการปูพรมค้นหาในครั้งนี้ต้องทำอย่างเข้มงวดจริงๆ ใช่
แล้วถ้าพบจะทำยังไง คุณอนุทินบอกให้สัมภาษณ์แบบหึ่มๆเลยนะ เออ ค่ะ
เตรียมจะผลักดันออกนอกประเทศเลยนะโอ้โหทำตามกฎหมายเลยอะ
ก็ต้องใช้กฎหมายรวมถึงพระราชบัญญัติโรคติดต่อด้วยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าตามตัวกันแหละเพื่อที่จะได้ ตรวจสอบแล้วก็เฝ้าระวังกันต่อไป
ก็อย่างที่บอกเล่าให้ฟังก็เพื่อที่จะได้รับรู้ความคืบหน้าไม่ได้ให้ตื่นตนกกลัวไปหมด
สิ่งที่เราต้องทำก็แน่นอนยังคงต้องเน้นเรื่องความสะอาด
แมสล้างมือเว้นระยะห่างเหมือนกับโควิดนี้เลย
เข้าใจประชาชนที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงจังหวัดรอบข้าง
เขาไม่สบายใจใช่ไหมล่ะเอางี้ละกันติดตามข่าวสารความ
ความคืบหน้าเรื่องนี้กับทางไทยรัฐทีวีเดี๋ยวเราตามอย่างต่อเนื่องให้นะครับ ใช่ค่ะอะอีกเรื่องหนึ่งเราก็ตามกันตั้งแต่เมื่อวานกับการไปเก็บหน่อธูปฤาษีเออ
จูด้งพาเราลงไปในบ่อในคลองเรียบร้อย

แต่ว่ามันต้องมีวัตถุดิบอื่นด้วยไงคุณชนะ
เขาจะไปตามหาอะไรติดตามจูด้งได้ในช่วง
สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
ตอนที่แล้วผมพาคุณผู้ชมไปล่องเรือเที่ยวบึงทุ่งสามร้อยยอด

พาไปชมดอกบัวหลวงสวย

แล้วก็พาลุยน้ำไปเก็บหน่อทูบฤษี

มันก็จะทำอาหารพอซะที่ไหนล่ะครับ

อยากจะชิมปลาสดซะหน่อย
แม่พี่แก้มก็เลยติดลอบดักปลาใส่เรือมาด้วยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่จุดที่ต้องวางรอบดัก
ปลาได้แล้วนะครับ นี้เราดูยังไงอะครับ จะดูเหมือนช่องทางปลาที่ว่ามันน่าจะวิ่งนะครับ
แล้วส่วนใหญ่ปลาที่นี่ตักได้มีปลาอะไรบ้างครับ

แล้วอย่างรอบอันนี้ปลามันเข้าทางไหนนะฮะ
นี่นะครับเราจะมีงาอยู่สองอันนะครับ

งาหน้านี่ฟางหน่อยเหมือนลอก ให้มันเข้างาหน้าไปก่อนครับเออ
การดักมันก็หันหน้าออกไปที่โล่งๆเนี่ย

คิวผมบ้างแล้วที่ผมจะเอางาแรกนะฮะเอาไว้ข้างนอก
เวลาปลาก็จะเข้ามานะฮะเขาจะเข้ามางานแรกก่อน
แล้วก็เอาขยะพวกนี้ค้างไว้ข้างบนก็ได้
ผมก็เพิ่งเคยวางรอบดักปลาเป็นครั้งแรกนี่แหละครับ
ไม่รู้ว่ามันจะมีโชคกับเขาหรือเปล่า
เพราะพอวางรอบเสร็จก็ไปล่องเรือชมบึง
อยู่ชั่วโมงกว่าแล้วก็กลับมากู้ลอก
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาไปกินหรือเปล่า
ตอนนี้เรามาอยู่จุดที่เราวางรอบไว้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวเรามากู้ดูว่าจะได้ปลาไหมนะครับ

เฮ้ยได้หนึ่งตัวคุณผู้ชมครับได้หนึ่งตัวฮะ

นี่ครับคุณผู้ชมดูในหม้อนี้
ได้ทั้งปลานิลสองตัวแล้วก็หอยสี่ตัวครับ

วันนี้จะมีเมนูอะไรให้เราทานบ้าง

หลังจากที่เราไปเก็บหน่อทูบฤาษี

ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนของการทำอาหารแล้วนะครับ
ผมขออนุญาตแนะนำแม่ครัวมือฉมังของที่สามร้อยยอดก่อนเลยกับแม่ปุ๊

ปลาทอดแล้วก็แกงส้มหน่อทูบหรือสี่

วัตถุดิบข้างหน้านี้เพื่อที่จะเอามาตำพริกแกงของแกงส้ม
ระหว่างรอทอดปลานี่เราทำอะไรได้ไหมฮะ

ได้เวลาชิมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากแกงส้มหน่อทูบฤาษีใส่กะทินะครับ
ตัวทูบฤาษีเองเขามีความแบบซึมซับดูดน้ำแกงส้มเข้าไป
เวลากัดอะผมว่านะกรอบแล้วก็แบบต้องชิมอันนี้ผมยังไม่รู้

คุณผู้ชมอร่อยมากมันหวานมันกลมกล่อม
เมนูต่อไปธูปฤาษีผัดน้ำมันหอย

อันนี้มันจะแบบออกไปแนวแบบยุ่ยไปเลยอะเหมือนแบบเนื้อเปื่อย
เอาไปเมนูนี้นะฮะเป็นเมนูหน่อทูบฤาษีผัดน้ำปลากับหมูสับ
มันมีความเค็มนำอะเนาะมันจะเค็มกว่านี้
ถ้าจัดอันดับผมว่า หนึ่ง สอง สาม
สำหรับคุณผู้ชมนะครับใครที่อยากจะมาก็ search เลยนะครับ
ส่วนครั้งหน้าผมจูด้งจะพาไปทำอะไรอีก
อย่าลืมติดตามนะครับในสบัดทั่วไทยนะครับ
วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สุดยอดน่ากินน่าทานใครไม่เคยทานไปลองหาซื้อดู
หรือจะลงไปงมเองไหม มันก็ยากอยู่นะ
มีโอกาสก็ลองดูค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอคุณโจด้งมาเล่าให้เราฟังวันจันทร์หน้าแล้วกันนะคะ
ช่วงนี้คุยกันต่อเรื่องคืบหน้าเมื่อวานที่เราเล่าถึงเรื่องของน้องพริกไทย
น้องอายุสิบหกปีที่ป่วยมาเป็นปีค่ะ
จนทางบ้านบอกว่าหมอปลามาช่วยหน่อยวันนี้หมอปลามาช่วยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเล่าเรื่องราวของน้องพริกไทยอายุสิบหกปีเนี่ยน้องมีอาการเหมือนปวดท้องเรื้อรังอะ ครับ
แล้วก็อาเจียนตลอดเวลาบางทีคุ้มคลั่งขึ้นมาก็กัดแขนตัวเองค่ะคุณชนะ
คุณแม่บอกไม่ไหวสงสารน้องเหลือเกินให้หมอปลามาช่วยหน่อย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีพร้อมกับคณะค่ะเดินทางไปที่บ้านของน้องพริกไทยอยู่ที่ตำบลกะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ไปดูบรรยากาศหน่อย ไปค่ะแล้วไปวันเลิกงามยามดีด้วยคุณชนะยังไงครับ
ไปวันพระแรมแปดค่ำเดือนแปดเวลาสิบแปดนาฬิกา
เห็นเขาบอกว่าจะมีอาการเฉพาะวันพระกับวันโกน ก็นั่นไงคะเพราะฉะนั้นหมอปลาก็เลยไปวันนี้
พอไปถึงคุณเชื่อไหมน้องพริกไทยเนี่ยส่งเสียงร้องบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้องเขาอาจจะกลัวเปล่า ก็เป็นไปได้นะแต่ทางญาติกับแม่เนี่ยก็ช่วยกัน
แล้วก็ปลอบน้องบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอปลามาช่วยไม่ต้องกลัว
เอางี้ละกันหมอปลานะครับก็ขออนุญาตคุณแม่นะ ช่วยพาน้องพริกไทยเข้าไปในบ้านหน่อย
จะได้พิสูจน์พลังงานบางอย่างมันมีหรือไม่มีอะไรแบบนี้ ค่ะ
ก็ให้น้องพริกไทยนะฮะเข้าไปในบ้านแล้วก็นั่งเหยียดขาจับมือจับหลัง
ลักษณะแบบนี้ซึ่งน้องพริกไทยก็มีอาการเกร็งที่ขาแล้วก็คุ้มคลั่งกัดแขนตัวเองแล้ว
ตามที่เคยเห็นกันเมื่อวานนี้เลยค่ะและระหว่างที่หมอปลากำลังสัมผัสพลังงาน

มีแต่ไอ้ตัวสิ่งไม่ดีมันก็มีพี่ไอ้ผีมีแน่ โอ้ ฟังหมอปลาพูดแบบนี้แล้ว สองอย่างเลยเหรอ
มีทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยและหมอปลาก็ยืนยันว่ามีวิญญาณหรือพลังงานบางอย่างสิงอยู่จริง นะ
แต่ว่าอาการ ของน้องที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกไงไหมครับตอนนี้
หมอปลาบอกก็อาจจะเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ภูมิตัวเองที่น้องเป็นอยู่ด้วยเหมือนกัน
ซึ่งกระบวนการรักษาก็ต้องทำควบคู่กันไป
ทางด้านวิทยาศาสตร์คือรักษาหาหมอรวมถึงเรื่องศัยศาสตร์ก็ต้องดูแลด้วย
และที่น้องพริกไทยเนี่ยชอบพูดว่าเห็นคนชวนไปอยู่ด้วยเนี่ย
ทางศัยศาสตร์หมอปลามองนะว่าเออก็เป็นไปได้
เพราะบางทีร่างกายคนเราเนี่ยอ่อนแอจิตอ่อน
ก็จะมีวิญญาณเร่ร่อนหรือสัมภเวษีมาตามรังความ

แต่ทางการแพทย์ก็อธิบายได้เหมือนกันว่า
บางทีคนป่วยก็จะมีภาพหลอนเกิดขึ้น

คือจากประสบการณ์ที่ผมช่วยเนี่ย
ถ้าคนเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับอันนี้

แต่ถ้าเป็นมุมมองผมค่อนข้างที่จะอันตรายแล้ว
เหมือนคนที่ตายไปแล้วเนี่ย
เขามารอรับน้องถ้ามุมมองผมนะ
เกิดจากการไม่หลับไม่นอนและเห็นภาพหลอน
ก็บอกแล้วเราทำให้ทั้งครอบครัวเขาสบายใจ
โอ้โหเอานึกนะ

นั่นสิคุณแม่อยู่ตรงนั้นเห็นไหมล่ะเอางี้ละกันนะฮะในช่วงของการพิสูจน์พลังงาน
หมอปลาบอกแบบนี้โทรไปเลยโทรไปติดต่อหมอหมูนายแพทย์วิรสักจรัสชัยแสง
อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
มาวิเคราะห์อาการของน้องพริกไทยหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเพราะมีอาการโรคแพ้ภูมิตัวเองกับรูมาตอย
รวมถึงมีอาการจิตเวทร่วมด้วยหมอเขาว่าอย่างนั้นนะผมไม่ได้บอกนะ
แล้วหมอก็ยังบอกอีกว่าต้องรักษาทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่องเลย
โดยจะขอไปตรวจอาการอย่างละเอียดอีกครั้งจะได้ช่วยกันรักษา
อันนี้เรื่องของวิทยาศาสตร์การแพทย์ต้องดูแลไป
ส่วนเรื่องความเชื่อหรือด้านศัยศาสตร์เนี่ยหมอปลาก็เสนอ
เสนอแม่บอกพาน้องพริกไทยไปรักษาตัวที่บ้านหมอปลาจังหวัดเพชรบุรีไหม
เพราะอาการหนักนะหมอปลายังพูดเลยปล่อยไว้ได้ยังไงเป็นปี
ถ้าขืนปล่อยต่อไปเนี่ยน้องมีสิทธิ์ตายนะ
คือสิ่งหนึ่งที่เห็นนะน้องพริกไทยอาการอย่างหนึ่งที่เราเห็นเลย
ตัวเธอสู้ผอมผิดปกติ

แม่เองเป็นห่วงลูกก็ยินยอมนะให้พาไปเพราะก็อยากให้ลูกหายเหมือนกัน
ส่วนพ่อของน้องพริกไทยก็บอกว่าเมื่อหมอปลาเนี่ยไขความกระจ่าง
สิ้นสงสัยแล้วว่าลูกถูกวิญญาณเด็กตามอาฆาต
เหมือนที่หมอดูหรือร่างทรงหลายสำนักเคยทักมา
พ่อก็รู้สึกว่าเห็นด้วยก็เลยอุ้มน้องพริกไทยขึ้นรถหมอปลาไป
ซึ่งแม่ก็ร่วมเดินทางไปด้วยนะคะ

ใช่แม่ก็ให้กำลังใจลูกลูกก็ต้องการ
กำลังใจกับครอบครัวนี้ด้วยขอให้น้องหายโดยไวนะครับ
ไปดูเรื่องนี้กันบ้างโอ้โหวัยรุ่นตีกันปัญหายังไงล่ะ
เอาปืนมายิงใส่ด้วยไอ้ปืนปากกาลักษณะเหมือนจะทำขึ้นมาเอง
แล้วน่ากลัวตรงที่คนอื่นเขาจะโดนลูกหลงครับ

ต่อให้มีโปรงมีปืนแต่เล่นมายิงมั่วตัวอย่างนี้

เดี๋ยวค่อยเล่าค่อยไล่เรียงกันครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่กลุ่มวัยรุ่นไล่กันมา
ผ่านมาที่ร้านขายอาหารตรงนี้
แล้วจะเห็นว่ามีชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่ใส่เสื้อยืดสีดำนุ่งกางเกงขาสั้นสีขาว

ระหว่างนั้นก็มีชายวัยรุ่นสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีดำวิ่งตามมา

คือในมือมีอาวุธปืนด้วยไง
สักพักมีเสียงปืนดังสามนัดซ้อนเลย
แล้วพวกนี้ก็วิ่งหลบหนีไป

เดินออกมาแล้วชี้เลยบอกใครยิง
เออ ลูกอะลูกของเขาอะอยู่ในร้าน คือไม่ไหวแล้วต่อให้มีอาวุธปืนก็ตาม นั่นน่ะสิ
แต่ใช่ไหมอารมณ์ตอนนั้นเป็นห่วงคนในบ้านก็คือลูกของเขาเอง
หลายคนคือไม่ได้รู้เรื่องด้วยแต่ว่าอาจจะโดนลูกหลงไงก็โมโหสิคะ
แบบนี้นะคะเขาก็ตะโกนด่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยไล่ยิงกัน
แต่ก็เกือบจะทำให้ชาวบ้านแถวนั้นได้รับความเดือดร้อนโดยตัวเจ้าของร้านขายข้าวขาหมู
เขาบอกเหมือนกันว่าตัวเขาเองภรรยาและลูกน้อยอยู่ที่ร้านขายกับข้าว
ตรงนั้นก็คือบริเวณปากซอยหกสิบห้าหมู่บ้านพฤกษาสามอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

พ่อค้าขายข้าวขาหมูนะฮะนายพงพนัทเนี่ยเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำ
วันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเขากำลังขายข้าวอยู่
กำลังทำมาหากิน แล้วเห็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่เป็นนักเรียนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสองกันมาซ้อนสามก็มีมากันสองคัน
มีวัยรุ่นผู้หญิงสี่คนผู้ชายหนึ่งคนจอดที่ปากซอยระหว่างนั้นรถจักรยานยนต์ของชายวัยรุ่น ซ้อนสองกันมา ตามหลังมาอีกหนึ่งคัน ค่ะ เอ
เหมือนกับว่าลงมาเพื่อมาหาเรื่องไอ้กลุ่มแรกที่มาถึงเหมือนกับมีปากเสียงกันอะ แล้วสักพักก็วิ่งหนีเข้ามาในร้านคนหนึ่ง ส่วนอีกสองคนที่ตามมานั่นน่ะ ชักปืนปากกาออกมายิงใส่ ค่ะอืม ค่ะ เออ
โอ้โหตอนนั้นตัวพ่อค้าขายข้าวขาหมูตกใจกลัวจะโดนลูกหลงแล้วที่สำคัญลูกๆเขาก็อยู่แถวนั้น เขาก็เลยพลั้งปาก ค่ะค่ะ
พูดออกไปด้วยความโมโหไปลองฟังเสียงเขาหน่อยครับ
เขามีคุยกันอยู่ตรงทางด้านนอกแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการชกต่อย
น้องที่โดนไล่ยิงโดนโดนชกก่อน
แล้วเขาว่าเห็นปืนเขาก็เลยทิ้งรถ

กลัวลุกหลงจ้ะเพราะว่าลูกผมอยู่ในร้านสองคน
ใช่เขายิงยิงมั่ว
ก็ตามนั้นยิงมั่วไปถามคุณตำรวจบ้างนะฮะผู้กำกับสพบางบัวทอง
เปิดเผยว่าชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่หาเบาะแสแล้ว
แล้วก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุสองคนเป็นเยาวชน
อายุสิบสามกับสิบสี่ปีเองค่ะ
เด็กน้อยอะ เออเนี่ยฮะ
โดยวัยรุ่นสิบสี่นะฮะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ส่วน
วัยรุ่นอายุสิบสามปีเป็นคนซ้อน ค่ะ
คนซ้อนนี่แหละสิบสามปีนี่แหละใช้อาวุธปืนปากกาก่อเหตุ
แล้วสาเหตุเนี่ยนะไม่ไม่ดีเลยอะ อืม
เขาบอกว่าเกิดจากการที่ชอบพอผู้หญิงคนเดียวกัน นั่นไง
เคลียร์กันไม่ลงตัวเรื่องของผู้หญิง
เข้าใจนะคุณจะมีรักในวัยเรียนอะไรไม่ว่ากันหรอก
นะแต่ไม่พอใจกันแล้วเอาปืนมายิงกันอย่างนี้
โอ้โห เอาไปฟังคุณตำรวจเขาว่าเรื่องของคดีนี้หน่อยนะครับ เรื่อง ใหญ่นะ ค่ะ นี่ในเบื้องต้นเนี่ยเป็นเยาวชน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดำเนินการในกระบวนการ
เด็กเรื่องเรื่องราวเบื้องต้นก็คือกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยพาผู้หญิงมาส่งบ้านวันนี้รู้ตัวหมดแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังให้พนักงานสอบสวนดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องเด็กซึ่งมันดำเนินการยากกว่าคดีผู้ใหญ่แต่ไม่ไม่ต้องห่วงฮะเรารู้ตัวหมดแล้วครับอ๋อ อืม อะท่านผู้กำกับบอกไว้แบบนี้
อย่างน้อยก็สบายใจแหละว่าจะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้
คือสำคัญจริงไปโดนคนอื่นลุกหลงอะ
เข้าใจไหมเป็นคนที่แบบคนไม่รู้เรื่องด้วย

ที่สำคัญคือผู้ก่อเหตุยังเป็นเด็กอยู่เลย

เอาล่ะถ้ามีความคืบหน้าเราจะเล่าสู่กันฟังต่อไป
มาดูเรื่องนี้กันบ้างเป็นเรื่องราวของชายสองคน
สัญจรมาบนท้องถนนแต่เกิดเรื่องราวขึ้นมา
เพราะปาดหน้ากันเลยมาทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ

ก็คือว่าพี่รถกระบะกับพี่รายเดอร์มอเตอร์ไซค์เนี่ยขับรถ
นี้เลยมีคนมาห้ามนะคุณชนะคอยดึงตัวไว้ไม่ให้มีเรื่อง

มาแลกหมัดกัน สายตาคนแถวนั้นก็โอ้โหจดจ้องมองไปไม่มีใครที่จะห้ามเขาได้อะ
ได้แต่ถ่ายคลิปเอาไว้มาเตือนกันแบบนี้นะคะอะไม่โทษกันนะคุณผู้ชมไม่ได้โทษฝ่ายไหนหรอก
แต่ให้ดูกันว่าความโมโหมันเกิดขึ้นได้
พูดให้สติเพราะอะไรรู้ไหมมันจะไม่ได้จบแค่เรื่องของบนท้องถนนแล้วแบบนี้
มันมีเรื่องการทำร้ายร่างกายกันต่อมาอีกเป็นคดีความต่อ
หนักเข้าเกิดทำร้ายร่างกายมีอวงอาวุธมีฝ่ายไหนเสียชีวิต
โอ้โหกลายเป็นติดคุกก็ติดคุกกันไปอีก
เออโทษหนักกันเรื่องยาวเลยนะคะ
นะฝากเตือนจะได้มีสตินะครับเรื่องนี้กันบ้างฮะขับ
ขี่รถจักรยายนผมเข้าใจจริงโอกาสเกิดอุบัติเหตุ
มันมีได้หลายปัจจัยจริงหนึ่งในนั้นเรื่องของสุนัขตัดหน้าโอ้ย

มันเป็นอุบัติเหตุที่เข้าใจได้มันก็ไม่อยากให้เกิดอะ
ใช่ไหม มันคาดเดาไม่ได้อะว่าหมาแมวอะไรมันจะวิ่งมาเมื่อไหร่
โอ้โห จังหวะเนี้ยค่ะ หมุนติ้วเลยอะแล้วเอาสุนัขเอามันมันก็เจ็บมันก็ร้องของมันนะนะ ขณะ

คนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่รู้จริงว่ามันจะมาอย่างนี้
ก็วิ่งมาแล้วก็คือไม่เบรกเลยค่ะ
เออมันเดาทางไม่ถูกหรอกครับสิงสารสัตว์ข้างทางแบบนี้
นั่นสิคะ อันตรายเหมือนกันนะ โอ้โห
ก็คงต้องระวังอะถ้าเราเห็นแล้วเราขับรถใช่ไหมเรามองทางนี่
ตอนที่ไปสอบใบขับขี่เขาจะมีการให้เราตรวจสอบ
แล้วก็ทดสอบสายตาว่าในองศาหางตาเรามองเห็นไหม
เหมือนกันถ้าขับไปเนี่ยเราต้องเห็นแล้วว่ารอบข้างเราจะมีอะไรแปลกประหลาดมา

เออนะคะป้องกันเอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ
อีกหนึ่งเรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ
รถคันหนึ่งเขาก็จอดของเขาขับของเขาอยู่ดี
แต่จู่ก็มีอีกคันนึงขับเบียดชนเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะจริง
แต่ละคันก็มาไวด้วยค่ะเอาดูอีกครั้งหนึ่ง
มีกระบะ มา ชนอ่าแล้วคันที่ตาม มาก็ชนซ้ำอีก ชน แล้วนี่

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
กระบะขับมายังไงไม่รู้อะค่ะมาชนเก๋งที่เขาจอดอยู่ข้างทาง
แต่เก๋งคันนี้ก็เหมือนจอดเลนสองถูกไหม
นั่นคือข้อสังเกตนะตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่า
การจอดรถเนี่ยจอดแบบนี้ถูกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิจอดนิ่งหรือจอดชะลอหรือจอดรอชั่วคราวไม่รู้แหละ
แต่ว่ามันก็เกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นมา
แถมยังทำให้ฟอร์จูเนอร์อีกคันนึงที่ขับตามกระบะขาวมา
ชนซ้ำไปอีกค่ะโอ้โหเราไม่รู้ว่าใครบาดเจ็บแค่ไหน
แต่ว่าแน่นอนเกิดความเสียหายขึ้นแล้ว
ดังนั้นนำคลิปนี้มาเตือนเพื่อเป็นการป้อง

อีกครั้งไม่ได้มาตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะ
ให้ดูเพื่อฝากเตือนกันนะครับ
เรื่องนี้เหตุเกิดในต่างประเทศยังก็ในหนัง

ที่บอสตันฮะสหรัฐอเมริกา
เรื่องของเรื่องโอ้โหผู้โดยสาร
หนีตายออกจากรถไฟเพราะรถไฟไฟไหม้
โอ้โหนี่ ตรงไหนออกได้ก็ออกก่อนละครับ โดยเฉพาะตรงนี้ หน้าต่างนี่แหละ รีบเปิดแล้วรีบออกเลย ปีนออกทางหน้าต่างเลยค่ะจริง ค่ะ เออ
โอ้ย go go go go help me help me จำจำจำ เอ้ยช่วยด้วย กระโดดกระโดด อะไรได้ก็ว่าไปเลย
ภาษาอังกฤษผมได้ไหม เออ snake snake fish fish
คุณผู้ชมฮะรายงานนี้นะครับ
เป็นรายงานเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เป็นเหตุการณ์ระทึก
สหรัฐอเมริกาที่บอสตันอย่างที่ผมบอกไป
และตามรายงานก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคือทุกคนหนีออกมาได้หมด
ก็ได้กล่าวในแถลงการว่าผู้โดยสารรายหนึ่งที่กระโดดหนีลงไปเนี่ย
เขากระโดดลงในน้ำ โดดลงไปในน้ำเลยเหรอ
แล้วก็คือไม่ยอมรักษาพยาบาล

อะก่อนเกิดเหตุต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่ารถไฟสายสีส้มค่ะ
ที่อยู่ในการดูแลของสำนักงานขนส่งแห่งนี้เนี่ยกำลังเดินทางข้ามแม่น้ำมิสติกทางตอนเหนือของบอสตัน
แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยพบว่ามีเปลวไฟและควันจากหัวขบวนเนี่ยค่ะแล้วก็ในขบวนนี้มีผู้โดยสารประมาณสองร้อยคนอยู่
และเพื่อความปลอดภัยนะฮะทางการภาครัฐเนี่ยเขาก็ทำการปิดระบบการทำงานทั้งหมดก่อนนะ
รถไฟก็ถูกนำไปจุดจอดพักขบวนรถไฟเพื่อทำการตรวจสอบโครงสร้างและระบบทั้งหมด
ก็ทางสำนักงานขนส่งเนี่ยก็แจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นไปยังสำนักงานบริหารการขนส่งแห่งชาติแล้วเนาะ
แล้วก็มีทางคณะกรรมการควบคุมความปลอดภัยในการขนส่งเนี่ยมาช่วยดูแลอีกหน่วยงานหนึ่งด้วย
แต่ให้ดูกันเนี่ยก็อยากให้เห็นกันว่าเออในต่างประเทศเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่เหมือนกัน
ค่ะสิ่งสำคัญก็คือการตั้งสติแล้วก็อาจจะต้องรู้วิธีในการดูแลเบื้องต้น
เกิดเหตุเพลิงไหม้มาต้องทำยังไงเหมือนขั้นขึ้นลิฟต์อะไฟไหม้ปุ๊บก็ห้ามเข้าลิฟต์ถูกไหม
แบบนี้ก็ต้องศึกษากันเอาไว้นะคะกลับมาบ้านเราค่ะมาดูเรื่องเตือนภัยเกี่ยวกับการขับรถบนท้องถนน
ยิ่งช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้คุณชนะนึกว่านั่งดูหนังอยู่เลย แต่นี่คือเหตุการณ์จริงคุณผู้ชม จริงๆอย่างกันในหนังนะ โอ้โห
รถเนี่ยหมุนเคว้งหมุนคว้างเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยคันที่มีกล้องหน้ารถต้องหลบเข้าข้างทางก่อนอะ
ดีที่หลบทันแล้วคุณไปดูค่ะสภาพรถคันที่เสียหาย ก็พังยับอยู่เหมือนกันนะคะก็ถือว่าเตือนกันละค่ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่ อาจจะทำให้ถนนลื่นได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตรวจสอบรถของท่านด้วยรวมไปถึง ระมัดระวังด้วยนะคะเออจริง ครับ
อะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะไปดูบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวบนเขาแบบ สู้ชีวิตสู้ชีวิตจนเกือบชีวิตจะหาไม่เลยเหรอ เอาไปดูกันครับ ค่ะ โอ้โห
ค่อยล้มค่อยถลาย
ละคนสองคนโอ๊ยปั้นแบบนี้ไม่ไหวนะคุณชนะ
แกไปเที่ยวกันไงเอาอีกคนเอาไปแล้ว
คือไปเที่ยวที่เขาช่องลมจังหวัดนครนายกค่ะแล้วในจุดหนึ่งของตรงนั้นเนี่ย
ด้วยความที่ว่าคงจะมีฝนตกลงมาก่อน ทางเดินมันก็เลยลื่นหน่อย ใช่
แล้วเหมือนมันเป็นดินโครนหรือดินเหนียวด้วยไหม
ใช่ครับคุณชิสาก็เลยอย่างนี้สุดท้าย ลั่นปัดลั่น
ก็ได้เที่ยวสมใจเข้าใจอยู่แต่กลับบ้านมาโอ้ยอย่าหม่องต้องเข้าแล้ว
จริงค่ะยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยถ้าหากต้องเที่ยวในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ
พอแป๊บเดียวค่ะหมดเวลาของเราซะแล้วคุณชนะ
แล้ววันนี้วันศุกร์เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันเวลาสี่โมงเย็นนะ
ก่อนจากลากันไปวันนี้เราจะให้คุณผู้ชมดูความน่ารักของหมอแคนตัวน้อยค่ะ

กัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุก
บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง